คุณผู้ชมครับมาต่อกันที่เรื่องของคลิปที่เกิดขึ้นที่จีน

เขาบอกว่าเป็นคลิปที่ชายหนุ่มคนหนึ่งสามารถเดินข้ามแม่น้ำได้
ใช้ไม้ไผ่แค่สองลำ
ทำได้อย่างไรเดี๋ยวไปชมคลิปนี้พร้อมกันครับ

เขาบอกว่าชายชาวจีนคนนี้กำลังแสดงความสามารถพิเศษคุณผู้ชมครับ
ข้ามแม่น้ำด้วยไม้ไผ่เพียงสองลำอย่างที่เห็นเท่านั้นครับ
ลำนึงใช้เป็นฐานครับเพื่อยืนบนแม่น้ำ
อีกลำใช้เป็นไม้พาย
ที่เขาจะเริ่มแสดงข้ามแม่น้ำด้วยไม้ไผ่สองลำ
เพื่อนต่างไม่เชื่อว่าเอจะทำได้หรือเปล่า

แต่ว่าชายคนนี้มีอาชีพเป็นช่างก่ออิดครับ

ผิวน้ำที่ไม่ใช่แค่ใครทำก็ได้
เพราะต้องใช้ทั้งสติสมาธิความกล้า
ถ้าเกิดว่าพลาดนี่อันตรายเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ
เขาบอกว่ากว่าจะทำแบบนี้ได้ต้องฝึกฝนมานานนับปี
ลองผิดลองถูกและฝึกซ้อมจนกลายเป็นงานอดิเลก
ตอนนี้คลิปนี้กำลังเป็นที่ด่งดังในโลกโซเชียลของจีน

น้องดูอยู่อย่าเรียนแบบเด็ดขาดนะครับ
ใช่คือถ้าอยากจะทำต้องมีผู้ปกครองอยู่ด้วยเสมอ